ร้อยเอ็ดก่อนฮะเกิดเหตุคนคลั่งหนุ่มคลั่งคลั่งขนาดไหน
ควงคาดเหล็กคล้ายไอ้ตึบไว้ไก่
ควงค่าเหล็กควงไปควงมาไล่ฟาดประชาชน
ในพื้นที่หนีกันอลละหมานสุดท้ายแล้ว

ค่ะ ระวังจับอาวุธเหรอ

จัดจัดกระบวน
ระวังปืน
แขนนะมา แขนใต้ แขนนะมา ให้ความ
ต้องเล่นเหรอพี่พี่อันตรายเนาะถือเหล็กเนาะถือคาดเนาะ คราดเหล็กกล้าลือจะมาซ่ากับไม้งามในตำนาน

แล้วนะหนุ่มใหญ่แล้วอายุ สี่สิบเก้า ปีฮะก่อเหตุคือใช้

บ้านก่อนบ้านเลขที่เก้าสิบสามอยู่หมู่สิบตำบลทุ่งทองอำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ยังไม่พอจากในบ้านเดินทะลุทะลวงออกมานอกบ้าน
เจอชาวบ้านคนอื่นเอาคลาดเหล็กแหลมเนี่ยไล่ฟาดเขาหนีตายกันโอละหมาน
สุดท้ายแล้วต้องแจ้งฮะญาติของนายธนทัศน์เนี่ยเป็นคนแจ้งตำรวจเอง
ตำรวจมาก็ยังไม่ยอมฮะยังไม่ยอมเนี่ยเกิดความอารวาส
พออารวาสมาเจรจาดิคุยกับเขาคุยไม่รู้เรื่องครับ
แล้วก็จะมีการใช้คราดฟาดฟันเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
สุดท้ายจึงจำเป็นต้องใช้ไม้งามในตำนาน
สามารถสยบเหตุการณ์ครั้งนี้ได้ฮะตำรวจดงครั่งจัดการกับคนคลั่ง
ตำรวจดงครั่งใหญ่ในพื้นที่ของเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับใช้ไม้งามสยบ
นายธนทัศน์เอาไว้เรียบร้อยแล้วตามรายงานทราบว่านายธนทัศน์เนี่ย
มีประวัติใช้ยาเสพติดมาก่อน ดังนั้นเจ้าหน้าที่เลยบอกว่า ค่ะ
ตรวจสอบไม่ยากนะครับแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายอารวาส
ในที่ชุมชนต่อไปครับ